พาไปที่จังหวัดพังงากันหน่อย
ไปจับอะไรที่มันแบบว่าแปลก
ฟังชื่อให้ดีนะ ไปจับโวยวาย จริง เนี่ยโวยวาย อะไรอะ โวยวายโวยวายอะไรโวยวาย โวยวายทำไม
เมี่ยวมันโวยวาย โวยวายทำไมแล้ว
ก็เนี่ยมันชื่อว่าเจ้าโวยวาย ใครที่เป็นคนพังงาหรือเป็นชาวใต้บอกผมที
เขาเรียกว่าเจ้าโวยวายจริงเหรอ?
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะเป็นความรู้ใหม่ครับเจ้าโวยวายก็คือปลาหมึกเนี่ย
ลักษณะคล้ายแบบมันเป็นปลาหมึกตัวยาวเป็นปลาหมึกน้ำเป็นหมึกแบบหมึกสายอะ
อารมณ์แบบนั้นหมึกสายเล็กหรือไม่ก็เป็นหมึกยักษ์ตัวเล็ก
คือมันเป็นหมึกสายบางทีเขาเรียกว่าหมึกสายขาวนะ
ไม่รู้ เขาเรียกกันแบบนี้แล้วทีนี้ไอ้ตัวพวกนี้มันจะมีความยาวอยู่สักประมาณหกถึงสิบสองเซนติเมตร
มีหนวดอยู่แปดเส้นโอ้หนวดนี่ยุบยับเลยนะครับ
แล้วก็บางตัวลำตัวก็สีเทาดำหรือว่าบางทีมันจะมีสีน้ำตาลอ่อน
แล้วก็ด้านท้องเนี่ยมันจะเป็นสีขาว เจ้าโวยวาย
คือจุดไหนที่มันเป็นแหล่งซ่อนตัวของมัน
ปากการังเป็นซอกเป็นหินอะไรอย่างนี้
มันก็จะไปมุดอยู่แถวนั้นนะครับ
วิธีการจับเขาบอกแบบนี้
ชาวบ้านเขาจะใช้ก้ามปูหรือว่าปูเปรี้ยว
เสียบไปกับก้านไม้ไผ่หรือว่าสายเอ็นอารมณ์เป็นตัวล่อนั่นแหละครับ
แล้วทีนี้แห่มันลงไปในโพรงล่อให้เจ้าโวยวายออกมา
โวยวายโวยวายนี่ติดกลับแล้ว
โวยวายมาเลย โวยวายมาเลย
โวยวายมาเลยก็โดนจับไปแบบนี้นะครับ
เขาจะใช้เหล็กแหลมแทงเข้าไปที่บริเวณส่วนใต้ตาของมัน
แล้วก็มาร้อยเป็นพวงเพื่ออะไรให้มันง่าย
ง่ายต่อการแบบว่าเก็บไปนี่มันจะมารวมตัวกันแบบนี้
นี่ไม่ใช่ตัวเดียวนะหลายตัวเป็นพวงเอาไปได้เยอะมาก
คำถามคือเฮ้ยพี่เอาไอ้หมึกพันนี้ไปทำอะไรได้อะ
เมนูอะไรบ้างคะ เฮ้ยเขาบอกว่าหลายเมนูเลยนะ
นี่โวยวายผัดสับปะรด ก็คือหมึกสายผัดสับปะรด อุ้ย
แล้วก็โวยวายผัดเครื่องราอันนี้ก็คงจะเผ็ดหน่อยหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ราคาเนี่ยเขาบอกว่า
ถ้าซื้อแบบตัวสดไปนะ จะขายได้อยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท เท่าไหร่คะ
พอมาทำเป็นอาหารนี่ก็ดูน่ากินน่าทานนะ
เนี่ยดูผัดกับสับปะรดก็ดูน่ากินอยู่เหมือนกัน
น่าจะรสชาติแบบเข้มข้นเปรี้ยวหวานมันเค็ม
อร่อยจริงก็เป็นวิถีชีวิตนะที่เราก็ได้เห็นว่าเขาทำยังไง
ถีชีวิตของชาวประมงนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เขาออกหาปลาหาหมึกกันก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อ
เราจะได้รู้ว่าบางคนที่เรียกว่าโวยวายโวยวายอะไรอย่างนี้
ไอ้เจ้าตัวนี้แหละ ปลาหมึก เออภาษาใต้ไง โอ้วีเรียกวีวายนะ วีวีวีวายวีวาย
อะไรแบบนั้นแหละนะคะว่ากันไปก็นำมาฝากคุณผู้ชมให้ดู